ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
วันศุกร์แล้วค่ะวันนี้

เรื่องแรกรู้สึกเหนื่อย ทำไมต้องเหนื่อยคะคุณพี่ เอาเรื่องหนุ่มตอบเรื่องเมื่อวานก่อน เยอะ เรื่องไหน
เมื่อวานคนถามมาเยอะมากนะฮะในเพจของใต้เตียงดาราก็บอกว่า

ฮะ พี่หนุ่มเขียนเมื่อวานไง
เขายื่นให้หนูดูอย่างนี้

เป็นเรื่องของน้องเมย์นะครับ
ได้มีการแถลงผลสอบน้องเมย์เสียชีวิต

แถลงผลการสอบข้อเท็จจริงกรณีน้องเมย์นะครับ
นักเรียนเตรียมทหารเสียชีวิตนะครับ
ย้ำชัดนะฮะเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้
ทางพลอากาศเอกชวรัฐมารุ่งเรืองนะครับ
ท่านเป็นรองเสนาธิการทหาร
กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ
ในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์นะครับ
หรือนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์ตันการนะครับ
นักเรียนเตรียมทหารได้มีการแถลงผลสอบสวน
ระบุถึงเหตุการณ์ก่อนการเสียชีวิตนะครับ

ว่าได้มีการเข้าห้องพยาบาล
ซึ่งมีการนำโทรศัพท์ให้โทรหาบีดา

ได้มีการล้มลงต่อหน้าเพื่อนเนี่ย

ตามการร้องขอในเวลาทุ่มครึ่ง

ใช้เจ้าหน้าที่สิบกว่าคนนะครับ

ทั้งนี้นะครับผู้ปกครองได้เห็นชอบ

หาสาเหตุการเสียชีวิตด้วยนะครับ

จากผลการสอบสวนจากภาพวงจรปิด

ไม่ปรากฏถูกผู้หนึ่งผู้ใดทำร้ายร่างกาย
โดยเฉพาะบ่ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ

สรุปว่าไม่มีใครทำร้ายร่างกายนะครับ

เมื่อวันที่สิบสองตุลาคม

ซึ่งแพทย์ตรวจสอบไม่พบบาดแผล

ที่สิบห้าตุลาคมนะครับซึ่งจากพยานและคำให้การไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด
สั่งทำร้ายจน เป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ เออ
และจากการแพทย์พยาธิวิทยาพบว่าเซลล์หัวใจนั้นผิดปกติ
สรุปว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวฉับพลัน
ซึ่งอันนี้คือทางกองทัพก็ได้มีการแถลงมาแบบนี้
ซึ่งหลายคนถามว่าอันนี้พูดตรงหลายคนก็ยังกังขากันอยู่

ทำให้กระดูกซี่โครงหักนะฮะซี่ที่สี่
พอมาวันนี้หลังจากที่มีประชาชนหรือสังคมเข้าไปกดดัน

น้องตกบันได

ถูกไหมฮะอยู่ข้างบนแต่ซี่ที่สี่มันอยู่ ด้านล่างลงไปหน่อยถูกไหมฮะ อยู่ลิ้นปี่ตรงนี้ อืม
ไม่น่าจะเกี่ยวกันพอแบบนี้ปุ๊บบอกว่า

นอนตะแคงซ้ายแล้วก็ เอามือกุม อ่ากุมเอาไว้กุมกุมกุมเหมือนกับกุมหน้าอกนะฮะเหมือนกับ จุกอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง ส่งไปโรงพยาบาลเอ๊ะมันก็น่าแปลกใจว่าได้มีการเอ็กซเรย์ไหมณวัน กุม อืม อืม แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปสองวันน่ะ
นั้นนะฮะว่า อ่าน่าจะเอ็กซเรย์นะเพราะว่าถ้าเกิดจะหนักขนาดนั้น แต่แน่ๆเรื่องนี้บอกเลย บันไดน่าจะเอ็กซเรย์นะ
สังคมก็ยัง กังขาแล้วก็ติดค้างใจกันอยู่ อะไรนะฮะ คือจบหรือไม่จบไม่ทราบ กังขาอยู่ อันนี้คือจบ คือจบ

วันนี้ แถลงวันนี้ ตัวแม่เองก็ ไม่ได้

ยังยืนยันว่าจะต่อสู้

ค่ะ ทุกคนรอเหมือนกันลุ้นกันหมดเลยดูสินะฮะก็

ความเสียใจกับทางครอบครัวน้องเมย์ด้วยนะครับแล้วก็

คงจะต้องมีหลายคนหรือสังคมเอง

ล้านอีก ค่ะ อันนั้นก็
อันนั้นคือชุนละมุนว่าเอ๊ะใครเป็นเจ้าของกันแน่

มีคำถามที่ยังไม่ได้ตอบ
กับคำถามที่ตอบแล้วเหมือนไม่ตรง
เรื่องนี้ผมว่าประชาชนต้องการคำตอบมากกว่าเรื่องหวย ครับ
ต่อไปคือเรื่องตุ๋นแชร์๑๗๐๐ล้านหลอกเทรดหุ้น
สร้างมูลค่าเสียหายกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท

พันตำรวจเอกพิสิทธิ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ
ก็แถลงการจับกลุ่มขบวนการอาชญากรข้ามชาติ
กับพวกหลอกลวงผู้เสียหายให้ร่วมลงทุน

จากการสอบสวนเพราะว่าบริษัทดังกล่าวในประเทศเนี่ย

และไม่ได้จดทะเบียนประกอบกิจการในประเทศไทย

หลอกให้คนซื้อหุ้นในลักษณะแชร์ลูกโซ่มาอีกแล้วนะคะแชร์ลูกโซ่
เป็นการหาแม่ขายและลูกขายต่อยอดกันไป
วงจรคล้ายเดิมแต่เปลี่ยนเป็นการซื้อหุ้น
โดยระบุว่าเป็นการซื้อขายดัชนีหุ้น

ไม่หายไปผลตอบแทนจะกลับคืนมา

คุณหนุ่มคุณฟังแล้วเชื่อป่ะ ครับไม่รู้เหมือนกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาสร้างความน่าเชื่อถือว่า
มีการจัดอารมณ์ในกรุงเทพเนี่ยโรงแรมหรูเลยอย่างแบบว่าห้าดาวเลย
และหนังสือพิมพ์มีผู้เสียหายที่ร่วมไปซื้อเป็นพันเลย
และมูลค่าเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ไม่ใช่น้อยๆนะคุณนาวิธีการคือเขาบอกว่า
ให้ผู้เสียหายโอนเงินในบัญชีของกลุ่มโพยกวนนี้นะฮะ
แล้วก็เป็นขบวนการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ไปสืบมาแล้วว่าที่โอนไปเนี่ยพวกนี้คือยาเสพติด

เงินที่โอนไปเนี่ยก็จะกลายเป็นเงินบริสุทธิ์ทันที

ร่วมกันกระทำความผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
รวมกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันช่อกงประชาชน
เป็นชาวต่างชาติหกรายคนไทยสองรายเป็นสามีภรรยากัน

คือนายรัฐเขตฉายารัฐและนางกระหนกกุลพรอภิโชธ
ซึ่งถูกจับกลุ่มได้แล้วแต่ว่าอีกหกคนยังจับไม่ได้
และยังตรวจค้นสถานที่เกี่ยวข้องอีกแปดแห่ง

กรุงเทพพัทยาและจังหวัดแพร่ไปแพร่ด้วย
และจะขยายผลจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
อย่างที่ออกมาแถลงข่าวอย่างจริงจัง

มาดูกันที่ธุรกิจต่างกันบ้างค่ะ
ปีหน้าเนี่ยใครกำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มทำธุรกิจอะไร

เรื่องสิบอันดับธุรกิจดาวรุ่ง
และสิบอันดับธุรกิจดาวร่วง

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีอะไรบ้างเอารุ่งก่อนนะคะเอารุ่งก่อน

เป็นธุรกิจการให้บริการด้านเทคโนโลยี

ก็คือผู้ให้บริการโครงข่ายนั่นเองนะต่อไป
ก็ธุรกิจออนไลน์ในการขายอะไรออนไลน

ไม่ตกอันดับที่สองธุรกิจบริการทางด้านการแพทย์และความงามนะ
เรื่องความสวยความงามไม่หายไปไหนจริง

เจ็ดหลักเหรอคะ ไม่นับ

คุณแม่ม้าเขาทำเป็นเขาเป็นพรีเซนเตอร์
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน

อันดับที่สามค่ะธุรกิจอีคอมเมิร์ส
อันดับที่สี่ธุรกิจเครื่องสำอาง

ขายตรง อืมเครื่องสำอางยังขาย

ในโซเชียลนี่เกี่ยวไหมใช่ไหม?

อันดับที่ห้าธุรกิจด้านปิโตเคมีและพลาสติก
ขนส่งด้วยแล้วก็พวกโลจิสติกนะคะ

อันดับที่ หก คือธุรกิจโมเดิร์นเทรด

ซุปเปอร์อะไรอย่างนี้ไหมเทรดที่แบบ

เจ็ด ธุรกิจร้านขายยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์

หนุ่มเพราะว่ากลัวป่วยอยู่ตลอดเวลาไง

อันดับที่ แปด ก็เป็นธุรกิจทางด้านการศึกษา

ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวอย่างแบบไปเรียนหนังสือต่างประเทศยังไงอะไรแบบนี้

เป็นธุรกิจประกันภัยและประกันชีวิต

แล้วก็ธุรกิจด้านความ

รุ่งเลยรุ่งเลยอันดับเก้าแล้วสิบอะ
อันดับที่สิบธุรกิจวัสดุก่อสร้างและธุรกิจร้านเสริมสวยค่ะ
ทั้งหมดที่รถเมย์กล่าวมานี้เสียอันดับนี้นะคะ
พี่เป็นลูกค้าทั้งหมดเลยไม่ได้ทำเองเลย

ทีนี้มันมีสิบอันดับธุรกิจดาวร่วงด้วย
อันดับที่หนึ่งเลยก็คือธุรกิจหัตถกรรม
อันดับที่สองธุรกิจการผลิตเหมืองแร่

อันดับที่ สาม ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ นิตยสารวารสารและการเช่าหนังสือ
แล้วก็ธุรกิจให้บริการโทรศัพท์พื้นฐาน
อันดับที่ หก ธุรกิจเคเบิลทีวีค่ะ
อันดับที่แปดธุรกิจร้านขายโทรศัพท์มือถือมือสอง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาโทรศัพท์มือถือมือหนึ่งมันเริ่มลงเรื่อย
มือสองก็จะ เริ่มยากขึ้น ถูกต้องนะอันดับที่ เก้า ธุรกิจร้านค้าแบบดั้งเดิมแล้วคนก็จะ ต้องตามอัปเดตรุ่นใหม่ตลอด เว
น่าจะเป็นประเภทแบบโชว์หวยไหม ร้านค้าแบบดั้งเดิมนะ
อันดับที่สิบธุรกิจร้านอินเทอร์เน็ต
เพราะว่าทุกคนมาใช้มือถือหมดแล้วร้านอินเทอร์เน็ตคนก็เลยไม่ค่อยเข้า
ก็เดี๋ยวนี้เราไม่ไปแบงค์มา เจ็ดแปด เดือนแล้วอะเราใช้แต่มือถือ ออนไลน์อย่างเดียวอืมนี่แหละค่ะ
เรื่องนี้ดีกว่านะฮะจริงแล้วชีวิตเรามันก็ควรจะต้องชิลสักนิดนึง
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกไหมฮะ ก็กำลังจะถามพี่รู้ว่าเราชีวิตของเราเนี่ยนะจะชิลขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่ามีความสุขนี่ถูกต้องไหมคะถูกต้องต้องมีความสุขก่อนชีวิตถึงจะชิลได้
เที่ยวเนี่ยก็สุขได้ช็อปชิมชิลก็สุขใจได้แต่จะสุขแล้วก็ชิลขึ้น
ถ้าเรามีการวางแผนรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้ล่วงหน้านั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลต่างก็เรียกว่าเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
โรคร้ายแรงด้วยเนี่ยแพงขึ้นเยอะเลยแล้วก็น่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีก
ข่าวนี้ก็ถือว่าน่าจะช่วยคนไทยให้มีชีวิตที่ชิวขึ้นได้
ฉะนั้นกรุงไทยเอ็กซ่าประกันชีวิตขอแนะนำนะคะ
แนะนำแบบประกันคุ้มครองชีวิตและโรคร้ายแรงตลอดชีพ
ทางเลือกใหม่ช่วยปกป้องความสุขและครอบครัว
ให้พ้นจากโรคภัยร้ายแรง
ถูกต้องนะครับคือต้องเรียกว่าวางแผนรับมือกันตั้งแต่วันนี้นะครับ
อย่าปล่อยให้โรคร้ายแรงมาทำร้ายทำร้ายชีวิตคุณนะฮะ
ระยะเวลาชำระเบี้ยสั้นเบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญา
คุ้มครอง เจ็ดสิบ โรคร้ายแรงทั้งระยะเริ่มต้นและระยะรุนแรงค่ะ
ได้หลายครั้งสำหรับโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น
โดยไม่มีระยะเวลารอคอยระหว่างโรค

ก็อุ่นใจว่าเบี้ยที่จ่ายไปไม่ศูนย์เปล่าแน่นอน
กรณีครบสัญญาหรือเกิดเหตุไม่คาดฝัน
เบี้ยประกันภัยยังสามารถหักลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะ
ถูกต้องนะครับเรียกว่าใครที่อยากจะวางแผนรับมือโรคร้าย
เข้าไปดูรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ
แล้วก็โทรไปได้นะที่ หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นะครับ
และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
นี่พุ่งตรงไปที่โรคร้ายแรงที่หลายที่เขาไม่รับประกัน
ถูกนะฮะแต่ที่นี่เขารับนะฮะ

เอาอีกแล้วเหรอคะโรคร้ายแรงนะคะ
เขาอยากให้เขาแบบไปดูเวลาที่เวลาเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยพูดเขาเห่า
ต้องพยายามไปหาหมอบ้างมดดำ

เพราะจะเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขทั่วไทยนั่นเองนะคะ
ลกทั่วไทยคุณผู้ชม เอ๊ะเราซื้อลอตเตอรี่

จริงแล้วไม่ใช่หรอกใบตรงใบเตยไม่ใช่หรอก
ไม่แต่ถามว่าคนอื่นเขาก็เล่านะพี่หนุ่มเราก็เรา
เราก็เล่าแต่ทำไม ทำไมต้องเอาที่เรา ไม่ใช่แต่เข้าใจแหละแบบว่า
พี่บอกให้นะขนาดเรื่องนี้อันนี้ปากบอกไปเลยนะ
นำเสนอข่าวตัวเองแปลกๆเหมือนผมนำเสนออย่างเงี้ยเหรอ แต่อาจคิดว่าเอ๊ะ
อาจจะแบบว่าอ่านข่าวตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จริงต้องบอกว่าเราจัญญาบันของเรานะคะเราไม่อ่านข่าวตัวเองนะคะ
นอกจากมีข่าวดังแล้วเราค่อยอ่านอีกรอบนึงเช่นพี่ม้า
อ่านเราต้องอ่าน เออเราไม่ เราต้องอ่าน

ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดหรืออะไรที่ไม่ถูกไม่ควรหรืออะไรอย่างนี้
เราต้องเล่าข่าวตัวเองด้วย เราต้องนำเสนอทุกอย่าง

ตามนั้นค่ะ ให้เป็นจริงสาบานต่อหน้าไฟ

เกจิอาจารย์บวงสวงพญานาคริมโขงนะครับ
ร่างทรงในใบ้เลขบอกแป๊บเดียวนี่เกลี้ยงแผงเลยนะฮะ

ลูกหลานพญานาคเชิญพระเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับ

นครพนมร่างทรงใบ้เลขนะฮะ
แถมตรงกับป้ายทะเบียนรถเกจิอาจารย์ชื่อดังด้วยนะครับ

นาฬิกานะครับของวันที่สิบสี่ธันวานะฮะ
ที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะฮะ
ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม

ที่มีความเชื่อศรัทธาในองค์พญานาคกว่าสองร้อยคนนะครับ
ต่างพากันนุ่งขาวห่มขาวนะครับ
มาร่วมพิธีบวงสวงพ่อปู่พญานาค
โดยนางพิมชดานะครับหรือแม่หมอจิ๋มอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสสัทธาและเป็นบุคคลที่มีเอ่อ
เขาเชื่อกันนะฮะว่ามีจิตที่สามารถสื่อถึงองค์พญานาคได้นะครับ

เนื่องจากเป็นวันที่ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
ตามความเชื่อนะฮะแล้วก็ตามศรัทธานะครับว่า
โดยได้ทำพิธีบวงสวงเพื่อขอพรขอโชคขอลาบตามความเชื่อ

ถูกสาปไม่เก็บไว้แบบไม่ให้ออกมาแล้วก็แต่ไม่ได้ถูกจำแบบคุกของมนุษย์
แล้วนางแม่หมอจิ๋มก็ได้มีการกล่าวต่อว่าสำหรับพิธีบวงสวงในครั้งนี้
เป็นการบูชาถวายเครื่องบวงสวงแด่พญาศรีสัตนคราช
ตามความเชื่อของคนอีสานแล้วก็ชาวลาว
อีกทั้งยังเป็นการปลดปล่อยความทุกข์เพื่อมาร่วมอธิษฐานจิตร่วมกันสวดอปิติปิโสนะฮะหนึ่งร้อยแปดจบ อิติปิ โสนะฮะเพื่อถวายสักการะแล้วก็บูชานะครับเพื่อให้ชีวิต โอ้ โห
มีความรุ่งเรืองก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับ

ใบ้ให้ผู้กลับมาร่วมงานเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเป็นตัวเลขนะฮะบอกว่ามันจัดงาน
เป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ

ยังตรงกับเลขรถของพระอาจารย์

บุญอุ้มนะโดยคอหวยนะฮะ

สงสัยจะครบแล้วอะ

ถ้าหนึ่งคู่กันสองอันก็เป็นสอง
ไม่เอาอะ ไม่น่าเพราะว่าตามตำรานะคะ

ปีนี้วันนี้น่าจะ พรุ่งนี้วันเสาร์

ผมคิดว่าขอโทษนะฮะอย่าว่าผมนะไม่ผมคิดว่าอาจารยิ่งศักดิ์

ไม่คือหมอคือแม่หมอจิ๋มก็เงยหน้าอย่างนี้ไง

จะได้คุยด้วยใช่ไหม ทำไมอะ เขาเป็นคน อยากคุยด้วย

ก็มีกล้วยตานีประหลาดออกลูกกลางลำต้นนะคะ
ชาวบ้านก็แห่กันไปเป็นที่เรียบร้อยเลย
ก็เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางเพล
เพียรธรรมอายุห้าสิบสี่ปี
อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่สี่ ตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมือง

ออกกลางลำต้นคนรู้สึกว่าประหลาดที่

ก็ต้องมาสิ ใช่ เขากันมดกันปลวกพี่หนุ่ม แป้งทานะ

ลูกอยู่ในสวนข้างบ้านสูงประมาณสี่เมตร
มีเครือกล้วยแทงออกจากลำต้นสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตร
เห็นว่าเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมาก

รอกระทั่งกล้วยออกมาจนสุดเครือ
ก็นับกล้วยได้รวมหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดลูก นำมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะเครือกล้วยก่อนจะนำไปให้ญาติดู
ชาวบ้านที่เดินทางมาดูกล้วยประหลาดก็

บางคนมองเป็นเลข เจ็ดแปดเขาว่าอย่างนั้น นั่นไง ไม่ได้ไม่ได้หรอกธรรมดาเขาต้องใช้เป็นแป้งเย็น โอ้จะได้
หนาว ต้นกล้วยจะได้เย็นว่ายืนอยู่ใต้
แดดอยู่นาน ต้องเอา แป้ง เย็น ตางูทา เย็น ท่านจะได้เย็นจะได้ขึ้นเลข อันนี้คิดเอง ใช่ไหมอันนี้คิดเองตางูด้วย โพเทคก็ไม่ได้ เย็นแล้วไง แล้วไง มันใช่เหรอพี่ วายเอาดินสอ พองดีกว่าเกาะดี
ส่วนของที่ฉันนี่ไปที่ชัยนาฏปรากฏว่าคนที่เสี่ยงโชคในช่วงเปลี่ยนผ่านจาก
ปีเก่าสู่ปีใหม่นะคะเลขที่ชัยนาธนั้นก็เด้งดึงไปที่ หกสิบ ไปสู่

กวาดไปหมดเลยนะคะไม่เหลือสักแผงไม่เหลือเลยนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธเนี่ยนะคะ
โค้งสุดท้ายก่อนจะออกรางวัลในงวดวันที่ สิบหก วันพรุ่งนี้นักเสี่ยงโชคก็มาจับจองหาเลขเด็ดที่ตนกะเกงเอาไว้ที่มันสุดๆเลยก็คือ หกสิบ กับ หกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเลขท้าย

หมดแล้วคือเหลือวางแผงไม่เท่าไหร่
ก็ยังหมดแล้วคอหวยมาซื้อในโค้งสุดท้าย

หน้าปั๊มซื้ออะไรซื้อไป แต่เดี๋ยวนี้ซื้อจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้
แต่การป้องกันถ้าเกิดเราถูกรางวัล ต้องถ่ายรูป

มากเลยคือพอซื้อเสร็จปุ๊บ

คุณก็ถ่ายรูปเลยกับแม่ค้าด้วย

แล้วก็ถ่ายรูปอย่างนี้เลยแล้วคุณก็เก็บ
เป็นชัดอันหนึ่งแล้วก็ไม่ชัดอันหนึ่ง
ไม่ชัดคุณก็เอาไปลงในอินสตาแกรม

ส่วนตัวคนจะได้ไม่ตามเลขจะได้ไม่เลื่อน
เลขจะได้ไม่เลื่อนด้วย คุณหนุ่ม ผมบอกทางป้องกันไว้

แต่ซื้อหลายเจ้าเหลือเกิน
ซื้อที่เป็นสิบเจ้า เดี๋ยวนี้แม่ค้าเก็บตังค่า
ถ่ายรูปนะ สิบบาทค่าถ่ายรูปนะ อ่าใช่สิบบาทสิบบาท แต่อย่างพี่

เข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขนะคะส่งท้ายปีกันแล้ว
ก็จะเห็นได้จากบรรยากาศตามสถานที่ต่างนะคะ
ที่เริ่มมีความพิเศษแล้วก็มีสีสันมากขึ้น
แต่อีกหนึ่งสถานที่ที่จะต้องมาอัปเดตกันเลยก็คือ
ที่จะเนรมิตตึกสูงหกสิบชั้นนะคะ

ใครที่ยังไม่ได้ชมงานต้องไปดูโชว์ของจริงให้เห็นกับตานะคะ
ก็การแสดงครั้งนี้จะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้ชมฟรีนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยทีเดียว
วันละห้ารอบนะคะเวลาทุ่มถึงเวลาทุ่มทุ่มสิบห้าทุ่มครึ่งทุ่มสี่สิบห้า
แล้วก็สองทุ่มนั่นเลยค่ะ
แล้วก็เพิ่มรอบด้วยเป็นห้าทุ่มห้าสิบห้า
ขอบอกว่างานนี้ชมฟรีตลอดทุกวัน
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของเมืองไทย
ที่ศิลปินระดับโลกอย่าง Limelight
ผู้ซึ่งรังสรรค์ผลงานการฉายภาพสามมิติ
และจัดแสดงแสงสีไปแล้วทั่วโลกตั้งแต่ปี

บนฉากขนาด สองหมื่นสามพัน ตารางเมตร
ใช้เครื่องฉายกว่า หนึ่งร้อยสี่ เครื่อง
ถ่ายทอดออนไลน์สู่สายตาผู้ชมอีกนับล้านคน

นิตยสารบันเทิงชั้นนำทั่วโลก
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของเมืองไทย
ถ่ายทอดความสวยงามของกรุงเทพ
ผสมผสานการตีความของกรุงเทพ

ผนวกเข้ากับความสวยงามของ
สถาปัตยกรรมของโครงการ

ที่จะออกแบบศิลปะบนตึกสูง หกสิบ ชั้น
และพื้นที่กระทบของแสงเป็นกระจกเกือบทั้งหมด
แต่ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานสุดวิเศษนี้ออกมาได้

เอาล่ะค่ะไฮไลท์ธีมคริสต์มัสของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยนะ
เขาจะเพิ่มรอบอย่างที่บอกไปก็คือห้าทุ่มห้าสิบห้า

เอาละครับในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้นะครับ
ก็อย่าลืมนะครับไปพบไปสัมผัสให้ไปให้เห็นบรรยากาศนะครับ
จะได้ติดใจไม่รู้ลืมกันเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็สามารถเอาไว้คุยกันต่อได้

อันนี้ที่ใหม่อันนี้ที่ใหม่ต้องไปเจิมซะหน่อย

มีข่าวดาราคนไหนอะไรมาอีกป่ะพี่นะ มีแบบว่า
ยุ่งอีกแล้ว เอาฮะฮะอ้าวแล้วกัน

ฉันก็มีการแบบดาราที่จีบกันใหม่ค่ะ

มาแล้วหิวหรือยังหิวหรือยังคะบอกเลยนี่เลย
เรียกว่ามาแจกความอร่อยเคี้ยวกันหนึบหนับหนึบหนับเลยนะคะ

ปรุงรสแล้วก็นี่ไงเป็นหมึกเส้นแบบนี้
เรียกว่ารสชาตินี่นะโดนใจถูกปากมากทีเดียว

ทีวีดูรายการอะไรก็สามารถกินไปได้นะครับ
คือฉีกกินจนรู้สึกว่า
มาเรื่องนี้ก่อนเจมส์จินะฮะ

บอกว่าเจมส์จิชิ่งปิ๊กชาญฉลาด
ผู้จัดการคู่บุญสารภาพไม่ต่อสัญญา

หลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมถึงทิ้งทุ่น

คือตอนนี้ตามข่าวบอกว่าทำเอาแฟนงงหนักเลยนะครับ

จิรายุเนี่ยหมดสัญญากับผู้จัดการคู่บุญคุณปิ๊กชาญฉลาดนะครับ

เจอตัวหนุ่มเจมส์นะฮะถึงเรื่องดังกล่าวนะครับ

จริงแล้วเนี่ยนะฮะพี่ปิ๊กยังอยู่คอยให้คำปรึกษาอยู่
คือจริงเนี่ยแล้วมันก็หมดสัญญา
แต่ว่าผมบอกพี่ปิ๊กยังไงก็ทำด้วยกันนะ

ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหานะปกติเลย
ก็ส่วนใหญ่ถ้ามีอะไรผมก็จะถามเขานะว่ามีอะไรดีหรือไม่ดี

ส่วนการรับงานก็เป็นทางช่องกับทางพี่ปิ๊กเหมือนเดิม
จริงแล้วเราเกิดมาด้วยกันผมเกิดมากับเขา
และเขาก็ยังดูแลแล้วก็เป็นห่วงผมอยู่เสมอ

ถ้ามีข่าวออกมาว่าอักกะตันยูผมไม่กลัวข่าวที่ออกไป
ข่าวที่ออกไปอาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ข่าวว่าตีกันไม่มีอะไรอยู่นะไม่ได้ตีกัน
ทำแบบนี้เนี่ยปกติก็เรียกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไร
คุณผู้ชมพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบหกธันวาคมแล้วก็
ต้องบอกเลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปนะคะ

ที่หอแสดงดนตรีอาคารศิลปะวัฒนธรรมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ

แต่อยากจะให้ไปช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับน้อง

ก็สามารถร่วมบริจาคน้องได้

เพื่อจะได้นำเงินไปจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปได้ด้วยค่ะ

ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ